ไปดูกางเกงมวยผ้าไหมตัวแรกของโลกกันดีกว่าครับ
เอกพันธ์สมบูรณทรัพย์หรือที่แฟนมวยรู้จักกันในชื่อของ

ยอดมวยเงินแสนแชมป์ไทยไฟท์นะครับ

จากผ้าไหมไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวแรกของโลก
ขึ้นวาดลวดลายศิลปะการไหว้ครูอวดสายตานานาชาตินะครับในงานร้อยแก่นสารสินสี่ลายศิลป์ถิ่นแดนใหม่ที่เซ็นทรัลบางนา
โดยในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ครับเจ้าของฉายามังกรป่าน้ำโพจะกลับมาชกเต็มตัวอีกครั้ง
แต่นักชกในวัย ยี่สิบสี่ ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดในเวลานี้ว่าจะเป็นไฟล์ไหนอย่างไรนะครับ